เก้าคนละเก้า ก้าวต่อไปเพื่อพลังเล็กๆนะฮะก็บอกคุณผู้ชมว่า
เขาเปิดฉากไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้นะฮะ
ในภาคอีสานนะครับแน่นอนก็นำทีมโดยพี่ตูนนะฮะ
กิจกรรมเก้าคนละเก้า ก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆภาคอีสาน
เพื่อหารายได้มอบเงินสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลแปดแห่งเริ่มขึ้น

ที่บริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง

มีเข้าร่วมคนเข้าร่วมงานจำนวนมาก
ดารานักร้องชาวบ้านโอ้ไปกันหมดเลย

ค่ะแล้วการวิ่งครั้งนี้นี่มีดารานักแสดงมาร่วมวิ่งด้วย

วิ่งมาลาทอนอะไรอย่างนี้นะเพื่อสุขภาพ
ในทุกวันก็จะมีดารานักร้องสับเปลี่ยนมา
และชาวบ้านเขาก็จะมาช่วยวิ่ง
บางคนอาจจะวิ่งไม่ไปทุกเส้นทางกับพี่ตูนหรอก

เด็กน้อยก็วิ่งด้วยใช่นะฮะพี่ตูนครับคุณอธิวราคงมาลัยครับ
พร้อมด้วยคุณก้อยรัชวินแฟนสาวอันนี้ก็ไปด้วยกันตลอดเวลา
แล้วก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่คุณธนงศักดิ์สุภาการคุณตะพิภู
ก็วิ่งกันไปด้วยตามถนนมิตรภาพ
จนถึงปั๊มน้ำมันปรทอัศวรรณหนองคาย

แล้วก็เปลี่ยนผัดเป็นเซตที่หนึ่งให้กับคุณโดมประกอบลำนะฮะ
ก็เป็นผู้นำวิ่งไปเซตที่สองก็เป็นดีเจพุทธ
นะฮะแล้วก็คุณจุ๋ยก็เป็นสองสามีภรรยาก็วิ่งกันไป
จนไปถึงเขตในพื้นที่ของอุดรธานี
ซึ่งในช่วงที่คุณตูนเป็นผู้นำทีมสิบกิโลเมตรแรก
ได้รับเงินบริจาคไป สิบห้า ล้านนะคุณ แค่ช่วงนั้นช่วงเดียว สิบ กิโลเนี่ย สิบห้า ล้าน แป๊บเดียว

และต่อมาในเซตที่สามนะคะคุณบ๊อบบี้สามีพี่หนูแหม่มไงสุริวิภา
เป็นผู้นำวิ่งแล้วเซตนี้มีคุณตุ๊กกี้ด้วย
คนในพื้นที่นะสาวอีสาน สาวอีสาน เออ ไปแลนนำช่วงเสาร์ที่ผ่านมา ลิงด้วย
คนในพื้นที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างมากนะคะ
สาวกรี๊ดเลยเป็นผู้นำวิ่งนะคะ
เซตที่ห้าเบลเคมิสราเป็นผู้นำวิ่ง
ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนออกมายืนรอต้อนรับกันครับข้างเลย
คุณตูนก็นำวิ่งเข้าสู่สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะฮะ
ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนบ้านเชียงเพ็ง
เล่นดนตรีร้องเพลงเพลงแสงสุดท้ายต้อนรับด้วย
เป็นการต้อนรับคุณตูนคือเพลงนี้มันก็มีเป็นเพลงแห่งความหวังนะ
ซึ่งตูนก็เข้าไปร่วมร้องเพลงกับน้องด้วยสนุกเลยจนจบเพลงเลยนะ
จากนั้นครับคุณวัฒนาพุทธิชาติท่านผู้ว่าอุดร
มอบเงินบริจาคให้กับคุณตูนเกือบแปดล้านบาท
ท่ามกลางประชาชนกว่าสองหมื่นคนที่ไปร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ
และสำหรับวันนี้เองมาดูบรรยากาศวันนี้กันหน่อยนะคะ

คือพี่ตูนจะออกวิ่งตั้งแต่เช้าตรู่เลยของทุกวันวันนี้ออกเช้า
มีใครวิ่งด้วยเนี่ยคุณกะละแม ก็ไปร่วมคณะด้วยนะ
อันนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณเซตที่สามนะคะ สายแล้วค่ะ เซตที่สามแล้วสายแล้ว
ภาพด้านซ้ายนี่ก็คือเป็นภาพมุมสูงนะเป็นขบวนที่วิ่งผ่านบรรยากาศดีนะ
ก็มีทุ่งนงทุ่งนาไป นะคะ
คือวิ่งออกเซตแรกเนี่ยเก้ากิโลเมตรเฉพาะเซตแรกนะคะจุดเริ่มต้นคือโรงเรียนบ้านโนนหยาดน้ำเกลี้ยง
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีคือเริ่มตั้งแต่ตีห้าห้าสิบ
จุดนี้วิ่งไปจนถึงปตทปั๊มปตทเขาสวนกวางนะคะ
พี่ตูนนำวิ่งค่ะสวมหมวกสีดำคาดผ้าขาวม้าที่เอวเหมือนเดิม
มาวิ่งที่ภาคอีสานก็ต้องคาดผ้าขาวม้านะ
สายแล้วก็มีสายสะพายสีดำด้วย
เขียนคำว่าเพราะเราเชื่อในพลังเล็ก
สายสะพายนี่คุณกะละแมก็สะพายเหมือนกัน
สายสะพายเหมือนเป็นหัวหน้าในการนำทีม

คุณนัทศักดาทรคุณเต้ยพงศกร
และก็มีกำลังใจจากชาวบ้านสองข้างทางตลอดเส้นทางเลยนะคะ
สำหรับวันที่สองเนี่ยจะวิ่งจากอำเภอโนนสะอาดอุดรธานีไป
จนถึงจุดหมายปลายทางสารกลางจังหวัดขอนแก่น
ไกลเหมือนกันนะจากอุดรเข้าขอนแก่นเลยนะคะ
เที่ยงเที่ยงน่าจะถึงนะคะชาวขอนแก่นเตรียมต้อนรับนะคะ

จะมีการรวมตัวกับนักวิ่งจิตอาสา
คือไม่ได้วิ่งเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวไปเพิ่มเติม
นะคะที่ศาลากลางจังหวัด
ไปยังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่น

การวิ่งครั้งนี้นักแสดงหนุ่มโดมปกรณ์ลำก็จะร่วมวิ่งด้วยนะคะ
พร้อมกับเปิดใจทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าโครงการวิ่ง
เพื่อแปดโรงพยาบาลชุมชนในภาคอีสานครั้งนี้
เพราะว่าพี่ตูนตั้งใจให้การวิ่งครั้งนี้ถูกบันทึกเป็นสถิติโลกด้วย
คุณแล้วดูดิฝนมันตกด้วยอะแต่เขาก็ยังไม่หยุดนะ
ไม่หยุดไม่หยุดนะคะฟังเสียงคุณโดมปกรณ์ลำหน่อยค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับพี่น้องที่อยู่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง
หรือใครอยู่กรุงเทพนะฮะขับรถมาก็ยังทันนะจริงๆแล้ว
พวกเราใส่นี่ ไม่รอด อ้าวแล้วก็วิ่งกับเขาต่อไป ถามคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากร่วมบริจาคต้อง ไปทำอะไรสักอย่างกลางแดด
ทำอย่างไรได้บ้างเราขึ้นหน้าจอให้แล้วนะง่ายหลายช่องทางทั้ง

ชื่อบัญชีมูลนิธิเก้าคนละเก้า

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายหน้าจอตอนนี้จะได้ช่วยกันบริจาคได้
พิมพ์ตัวทีแค่นั้นแล้วก็ส่งไปที่สี่
ตรงกลางนะพิมพ์ตัวทีส่งไปที่ ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ทุกเครือข่าย
ตอนนี้ยอดบริจาคทะลุขึ้นไปเราอัปเดตนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ สามสิบสองล้านเก้าแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า บาทแล้ว แล้วก็กำลังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ไปไหน
ไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลน
ในแปดโรงพยาบาลทั่วภาคอีสาน
และหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจภาคอีสานแล้วไปต่อค่ะ
กลับไปจุดเดิมภาคใต้ ภาคใต้

เอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะช่วยกันบริจาคบางช่องทางคุณผู้ชมอาจจะดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ว่ามีที่ง่ายที่สุดให้ดิฉันเลือกให้นะ

ตอนนี้ก็หยิบมือถือขึ้นมากดพิมพ์ทีแล้วก็ส่งไปเลยเนี่ย
คนละสิบบาทเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยโครงการของพี่ตูนได้
อาจจะมองสำหรับเราไว้สิบบาทจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
แต่จริงแล้วถ้าหลายคนในสิบบาทสิบบาทเนี่ยก็ได้ปริมาณที่เยอะ

ตามที่พี่ตูนบอกเลยเพราะเราเชื่อในพลังเล็ก
ตอนนี้ สามสิบสอง ล้านเข้าไปแล้ว ค่ะ

มีคุณก้อยวิ่งข้างนะคะ

คุณบุ๋มปนัดดาคุณโน๊ตอุดมแม้จะไม่ได้วิ่ง

ได้บรรยากาศเนี่ยเพราะว่าพี่โน๊ตอุดมนี่แหละ ใช่ นะคะ ทอล์กโชว์ด้วยมั้ย
คือจะสนุกไปด้วย เออเนี่ยเห็นไหมมีภาพทั้งกล้องข้างรถ
แล้วก็ภาพมุมสูงให้เห็นกันแบบนี้เห็นไหมชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ตื่นเช้ามาก็มายืนรอเอาเงินใส่ถุงให้เขา
เด็กเล็กแดงมาต้อนรับกันแต่เช้าเลยนะ
มันเป็นภาพที่น่าชื่นตาชื่นใจจริงนะครับ

อย่างที่เราขึ้นให้ โอ้โหแย่งกันแย่งกันบริจาค
แย่งกันบริจาคเป็นภาพที่ดีนะแย่งกันบริจาค
ใช่ค่ะคึกคักมากเลย

คุณผู้ชมก็ยังสามารถร่วมบริจาคได้อย่างต่อเนื่องนะครับ

แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ตูนกันเข้ามานะคะ
แจ๊คเมื่อกี้ก็ไปเกาะติดพี่ตูนด้วยนะ
เดี๋ยวคงมีบรรยากาศจาก พี่แจ๊กกะลีนนะ เออ อะ คุณ แจ็คไม่รู้ วิ่งกับเขาหรือเปล่าก็ไม่ ทราบนะ
เดี๋ยวคงมีบรรยากาศมาให้ตามกันเรื่อยๆนะคะสำหรับโครงการเก้าคนละเก้าในภาคอีสานค่ะคุณผู้ ชมคะครับ